เป็นปัญหาที่นานาชาติตอนนี้กำลังกังวลกันนะคะ
แล้วก็ร่วมกันหาแนวทางในการแก้ไข

กระทรวงการต่างประเทศค่ะ ก็ตระหนักถึงความสำคัญของเรื่องปัญหานี้
จึงได้จัดงานเสวนาแล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ ด้วยการเชิญนางสาวปรายาลุนเบิกหรือว่าปูปรายา
ซึ่งเป็นนักแสดงชื่อดัง ในฐานะที่เธอนั้นเป็นทูตสันถวไมตรีของสำนักงานข้าหลวงใหญ่
แล้วก็เป็นการสร้างความเข้าใจต่อปัญหาผู้ลี้ภัยให้กับเยาวชนไทยแล้วก็ผู้ที่สนใจด้วยนะคะ

เมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมา
กรมองค์การระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศ
จัดงานเสวนาแบ่งปันประสบการณ์การทำงานเพื่อช่วยเหลือผู้หลีภัย
โดยนางสาวปรายาลุนเบิกหรือปู่ปรายา
นักแสดงและนางแบบชาวไทยที่ได้รับการแต่งตั้ง
ณห้องนราธิปกระทรวงการต่างประเทศ
โดยมีนักศึกษาเยาวชน ผู้แทนจากหน่วยงานราชการและผู้สนใจเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมาก
นางสาวประยากล่าวว่าจากประสบการณ์เดินทางไปยังพื้นที่พักพิงชั่วคราวสำหรับผู้หนีภัยการสู้รบจากเมียนมา
บริเวณชายแดนไทยเมียนมาและค่ายผู้หลีภัยในจอแดน
ซึ่งเป็นหนึ่งในค่ายผู้ลิภัยที่ใหญ่ที่สุด
พบว่าแม้แต่ละคนจะมีเรื่องราวชีวิตที่แตกต่างกันออกไป
แต่สิ่งที่ทุกคนเผชิญร่วมกันคือความสูญเสียทั้งครอบครัวและสิ่งอันเป็นที่รัก
แต่สิ่งที่พวกเขามีร่วมกันคือจิตใจที่พร้อมจะให้อภัยเพื่อนมนุษย์
และความหวังที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้า
นอกจากนี้ยังเห็นว่าความเข้าใจต่อความสูญเสียของผู้อื่น
จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่จะทำให้คนเปิดใจ
หยิบยื่นความช่วยเหลือให้แก่ผู้ลีภัยมากขึ้น
ถ้าดูภายในดูในตาราง สิบ ปีที่ผ่านมา ดูสงครามทั่วโลกไม่ว่าจะ
เป็นซีเรีย ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกา ไม่ว่าจะเป็นเคสของโรฮิงญา การขัดแย้งและความรุนแรงเป็น common theme ที่มนุษย์เจอมาโดยตลอดตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองที่ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ ถูกก่อตั้งขึ้นมา

เรียนรู้ว่าไม่ว่าเราจะแตกต่างในศาสนาสีผิว การศึกษาประเทศเราแตกต่างกันทุกอย่าง แต่สิ่งเดียวที่เราไม่แตกต่างคือ ความเข้าใจ ของการสูญเสีย ไม่ว่าเราจะพูดภาษาอะไร แต่ถ้าเราสูญเสียคุณพ่อคุณแม่หรือสูญเสียลูกเราต่อหน้าเรา เรามีความเจ็บปวดไม่

ในช่วงแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้เข้าร่วมการเสวนา
นางสาวประยาเห็นว่าการสื่อสารให้คนทั่วไปเข้าใจถึงผลกระทบ
ผู้ลิภัยอาจได้รับในฐานะเป็นพลเมืองโลกร่วมกัน
น่าจะเป็นวิธีการที่ดีในการสร้างความตระหนักรู้
ว่าวิกฤตผู้ลิภัยคือวิกฤตสำคัญของโลก
และร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือกัน
และย้ำว่าไม่มีผู้ลิภัยคนไหนที่จะมีความสุข ร้อยเปอร์เซ็นต์
หากต้องพลัดพรากจากบ้านเกิดเมืองนอนไปอยู่ที่อื่น
สิ่งที่พวกเราทำได้คือการให้ผู้ลี้ภัยได้มีโอกาสเข้าถึงบริการสาธารณสุขขั้นพื้นฐาน
เช่นการรักษาพยาบาล การศึกษาหรือการฝึกอาชีพ
เพื่อคุณค่าความเป็นมนุษย์ของผู้หลีภัย
นางกาญจนาพัทรโชค อธิบดีกรมองค์การระหว่างประเทศ
ได้กล่าวแสดงความหวังว่าการจัดงานในครั้งนี้
จะสามารถทำให้ผู้เข้าร่วมงานเข้าใจสถานการณ์ผู้ลิภัยมากขึ้น
วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อให้เกิดความรู้ความเข้าใจ
เกี่ยวกับปัญหาของผู้ลิภัยสถานการณ์ผู้ลิภัยในโลก
แล้วก็บทบาทที่ประเทศไทยมีนะคะ
แล้วก็สิ่งที่เราได้มากในวันนี้คือ
พลังและกำลังใจของน้องปูที่ถ่ายทอดมาสู่ทุกคนค่ะ
ในการดูแลผู้หนีภัยและผู้แสวงหาที่พักพิงกลุ่มต่าง

ตลอดจนการเดินทางไปตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศที่๓
และการส่งกลับผู้หนีภัยจากการสู้รบจากเมียนมา
บนพื้นฐานของหลักความปลอดภัย
สมัครใจและคำนึงถึงศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน